การที่จังหวัดตากหน่อยนะเกิดขึ้นกลางเมืองนะฮะ
ผู้ชายคนหนึ่งเมาฮะเมาแล้วก็คลั่งนะ
ตำรวจเอาขึ้นรถไปแล้วอยู่ดีดีกระโดดรถนะฮะ
หนีไปอีกต้องไปไล่จับกันอีก
สุดท้ายเนี่ยต้องใช้วิธีการหลอกล่อ

บอกว่าถ้าไม่มาให้จับตัวเนี่ยนะเดี๋ยวเอาเพื่อนไปแทนนะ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

เมื่อกี้เมื่อกี้กู นี่ฮะ
กระโดดรถตำรวจหนีไปเนี่ยจะวิ่งเข้าปั๊มน้ำมัน
มีเสียงคนตะโกนบอกถ้าไม่ให้จับตัวเนี่ยได้จับเพื่อนแทนเลยนะ ค่ะ
วิ่งหนีมาหาตำรวจบอกเอาจับเลย
นี่ฮะเมาแล้วรักเพื่อน
ก็ยังดีที่รักเพื่อนก็เลยโดนจับจนได้
นี่เห็นไหมนี่จับเลยแม่รักเพื่อนนะฮะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาชื่อในเอฮะ

เอ๋เนี่ยไปก่อเหตุวุ่นวายในโรงแรมแห่งหนึ่งที่กลางเมืองตากนะครับ
คือเอ๋นี่เป็นคนลำปาง มาเที่ยวที่ตาก

ทางโรงแรมเนี่ยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาคุมตัวไปสงบสติอารมณ์
ตำรวจเนี่ยคุมตัวขึ้นรถนะมีเพื่อนของเอ๋ไปด้วยนะครับ
เป็นเพื่อนรักกันเขาก็ไปดูเพื่อนเขา ขึ้นรถกระบะของสายตรวจไป
ระหว่างทางเอตะโกนโวยวาย จนมาถึงแถวตลาดสดเทศบาลสอง
กระโดดลงจากรถตำรวจนี่ฮะแล้วไปก่อเหตุอยู่กลางถนน
เจ้าหน้าที่เนี่ยตะโกนบอกถ้าไม่ยอมเนี่ยเดี๋ยวจับเพื่อนเลยนะ
เพื่อนที่มาด้วยเอ๋เลยวิ่งมาหาเจ้าหน้าที่เลยนี่
สุดท้ายก็คุมตัวไปได้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาฮะส
เมืองตากแจ้งข้อหาเมาสุราแล้วก็ประพฤติตัววุ่นวาย
ใจเย็นมีสติ พี่คนนึงเป็น คนเหนือเหมือนกันแหละครับ พูดภาษาเหนือได้
เขาก็บอกว่าถ้าไม่ขึ้นแล้วก็จะจับเพื่อน

แล้วก็โวยวายเพราะว่าจะจับเพื่อนได้ไง

นี่ฮะสุดท้ายพอถูกคุมตัวได้

ทำท่าแบบเหมือนกับ ยอมจำนวนหรือยังไง
โอ้โหกว่าจะไล่จับได้ตัวใหญ่ด้วย